คุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะช่วยกันดูหน่อยแล้วคุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกหน่อยซิว่าคุณป้าสองคนนี้ที่มาเปิดเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแล้วก็หยิบเสื้อผ้าของสองหนุ่มนักศึก เอ่อของหนุ่มนักศึกษามขไปเนี่ยเขาหยิบผิดหรือว่าเขาตั้งใจอะดูกันค่ะ อืม ครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นคุณป้าทั้งสองท่านนี้ไหมคะกำลังโอ้ยหยิบเสื้อผ้าออกมาจากเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญซึ่งคือก็เอาผ้ามาซักในตู้แรกอยู่ริมจอนะสักพักหนึ่งกลับมาพร้อมกันกับผู้หญิงวัยกลางคนอีกคนนึงอะค่ะก็คือมากันสองคนแล้วก็ชี้ให้อีกคนนึงเนี่ยเอาเครื่องซักผ้าจากเครื่องที่อยู่ติด
มาใส่ออกจากตะกร้าแบบเนี้ย ส่วนคนที่สวมหมวกกันน็อกสีแดงเนี่ย หยิบเสื้อผ้าจากเครื่องเดิมที่เอามาซักครั้งแรกไปคือแปลว่าอะไรรอบแรกเนี่ย คุณป้าหมวกกันน็อกสีแดงเนี่ยเขาเอาผ้าตัวเองมาซักในเครื่องแรกที่อยู่ข้างล่างจอนี่แหละแต่ว่าพอกลับมาก็มาชวนอีกป้าหนึ่งมาแต่ไอ้เครื่องถัดไปนั้นน่ะไม่ใช่ของเขานะ แต่ทำไมถึงชวนกันมาหยิบแบบนี้ ซึ่งคลิปนี้ผู้ใช้ Facebook นะคะ ครับ อืม

ป้าจะหยิบผิดไปหรือเปล่าหรือว่าป้าอาจจะลืมป้าก็เลยเอ่อน้องโค้ดก็เลยบอกว่าขอเอาคลิปมาแชร์ละกันเพื่อจะตามหาตัวป้าทั้งสองคนที่ให้ที่เอาเสื้อผ้าไปเนี่ยให้เอามาคืนหน่อยอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดตอนแรกนะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมที่ป้าหมวกกันน็อกแดงเนี่ยมาคนเดียว เออแล้วตะกร้าผ้าของน้องโค้ดยัง วางอยู่ตครับ เขาก็ วางอยู่อืม รงนั้นอยู่เลย ใช่แต่ไอ้รอบที่สองที่มาชวนเพื่อนมาด้วยไง ซึ่งชาวเน็ตเนี่ยเขาได้ดูคลิปเขาบอกว่าโอ้โหทำไมน้องโค้ดอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์จัง ครับ
โลกในแง่ดีเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าดูจากพฤติกรรมแล้วเนี่ยป้าน่าจะเป็นมิจฉาชีพคือตั้งใจอะมาหยิบผ้าของคนอื่นจากเครื่องซักผ้าไปมากกว่าที่จะหลงลืมเพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ย ใส่หมวกกันน็อกตลอดเวลาเนี่ยค่ะเห็นไหมคะอันนี้เป็นรอบสองที่เข้ามานะแล้วก็ชี้ไม้ชี้มือให้เพื่อนเนี่ยช่วยกันหยิบ จากอีกเครื่องหนึ่งไปแอืมล้วก็บอกว่ามันมันดูมันเป็นไปไม่ได้อะเออ ก็เนี่ยแหละค่ะก็เลย คือไม่น่าหยิบผิดอะ อืม
แชร์กันไปช่วยตามหาหน่อยน้องเขาก็อยากได้เสื้อผ้าคืน แล้วเสื้อผ้าก็ผู้ชายด้วยไงไม่ใช่เสื้อผ้าผู้หญิงด้วยนะฮะ